แถลงจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จะถึงนี้ บริเวณหัวถนนท่าน้ำปากเกร็ดและศาลาอเนกประสงค์
ปีนี้ทางเทศบาลนครปากเกร็ดได้จัดกิจกรรมการประกวดประดิษฐ์กระทงดอกไม้สด
จัดริ้วขบวนแห่กระทงสวยงามพร้อมการแต่งกายด้วยผ้าไทยแบบวัฒนธรรมดั้งเดิม
พร้อมรับชมการแสดงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
การแสดงดนตรีการตกแต่งประดับไฟสวยงาม
การแสดงพลุและตกแต่งสถานที่ลอยกระทงสำหรับผู้ร่วมกิจกรรม
เพื่อย้อนบรรยากาศพิธีจองเปรียง
หรือประเพณีลอยพระประทีปจากละครดังที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้
ทั้งนี้เทศบาลนครปากเกร็ดได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริม
สนับสนุนอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของไทย
และยังเป็นการบำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญา
ตลอดจนวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป